มีบ้างค่ะแต่น้อย ละไม่เหมือนเมื่อก่อนคือเป็น อืม ละไม่เหมือนเมื่อก่อน
คือเป็นคนที่ก่อนนอนจะเป็นคนคิดเล็กคิดน้อย

แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องงานเข้ามาให้คิดเยอะกว่า ค่ะ

บ๊าย
กบกันไหมไม่
ไว้ไหนเราก็ไว้กัน
ฉัน ให้ฉันเลือกมากมาย
แต่มาวันนี้ คนดีเธอนั้นเปลี่ยนไป
จะไปที่ไหนจะทำอะไรเธอไม่เคยบอกกัน
แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันนั้นอดทน
เพราะเธอคือคนที่ฉันรักและภักดี
แต่มีหนึ่งคำที่ฉัน นั้นอยากมอบ
ไม่เธอให้เธอจงกวางกวางนาทีรัก

ได้หมดแต่มึงสดชื่นให้กูลมตั้งยืน
กูก็ไม่ปรือให้มึงบายใจให้ร้อยให้พอ
ให้มึงคนล้อนุกไงเต็มทีส่วนกูคนนี้ กูไม่ว่าอะไร อืม จริงๆมันก็ไม่ถึงกับอัศจรรย์แต่ว่ามันเป็นช่วงโอกาสกับช่วงเวลาที่ มันก็แบบก็ดีใจนะคะที่อยู่ อืม
ทุกคนก็รู้จักเราแล้วก็มี ผลงานเพลงซึ่งจริงๆตอนนี้ถ้าประสบความสำเร็จจริงๆมันก็มีแค่อ๋อ
เลยคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคน เดียว ทีนี้เนี่ยมัน เนาะ อืม
อยู่ที่ว่าเราก็จะทำยังไงให้เราอยู่ได้นาน